ที่เรื่องแรกค่ะดูท่าว่าความรักครั้งนี้จะไปไม่ได้สวยแล้วนะคะ
สำหรับเชอเบลและคุณพีชนั่นเองค่ะแฟนหนุ่มนอกวงการ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อช่วงต้นปีค่ะทำเรื่องฮือฮาคุกเข่าขอฝ่ายชายแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งในครั้งนั้นดูเหมือนว่าจะมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้น
เพราะว่าฝ่ายชายเขาก็ตอบตกลงแล้วก็คุกเข่าขอสาวเชอเบลแต่งงานคืนกลับไปด้วยเหมือนกันนะคะ
นั่นแหละค่ะก็กลายเป็นว่าเป็น Talk of the Town นะว่า
ฝ่ายหญิงคุกเข่าขอฝ่ายชายแต่งงานก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
แต่เหมือนว่าแพลนวิวาของทั้งคู่น่าจะมีเรื่องให้ต้องสะดุดค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าที่รูปหายไปเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของภาพลักษณ์ในการรับงานค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจเธอก็ยอมรับตรงนะคะว่าตอนนี้ถอยกันคนละก้าวห่างกันมาได้สักพักแล้วค่ะ
มันเป็นเรื่องของความซับซ้อนนั่นเองค่ะ
ตอนนี้สถานะก็ยังไงดี
ซับซ้อนนิดนึงมันก็เหมือนแบบว่าด้วยด้วยโควิดอะไรหลายอย่างเนาะ
แล้วก็แบบด้วยงานด้วยอะไรอย่างนี้มันก็จะมีความตึงเครียดกันกันทั้งสองฝ่าย
แล้วก็เลยเหมือนแบบคุยกันว่าเออเราลองถอยกันมาคนละก้าวแล้วโฟกัสงานก่อนไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ตอนนี้ก็แบบก็ อนาคตเรายังไม่รู้เพราะว่าเราก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องเลยใช่ไหม ไม่มี
ไม่มีเป็นเป็นคนที่ทั้งคือทั้งหนูทั้งเขาเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนเจ้าชู้กันอยู่แล้วค่ะ อืม ค่ะ อะบางที ก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไปนะคะ